ซี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับพิธีกรสุดซี
เฮียป้องกับน้องจ๊ะแห่งรายการเศรษฐีป้ายแดง

ทั้งคู่ยังแท็กทีมเป็นดาวติ๊กต๊อกกันด้วย

คุณผู้ชมค่ะนึกภาพไม่ออกจริง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูลีลาของทั้งคู่กันหน่อยค่ะ
Okay, are you ready? เพื่อไม่ได้เธอนะว่าจะเดิน.

Look at it, get it just like that. Walk it, it, walk it, walk it, it, walk it. เขาฮิตกันไม่ใช่หรอเนี้ย ได้อยู่นะ นัดกันมาเหมือนกันนะ
เออนี่จะเป็นสายแดนหรือว่าสายฮา

เพราะพี่ป้องเนี่ยดูชั่วโมงบินยังน้อย

แถมแอบอยู่ข้างหลังน้องซะอย่างนั้น
แต่หารู้ไหมน้องจ๊ะเนี่ย

ผิดค่ะคุณค่ะไม่ใช่น้องจ๊ะหรอกนะคะ

เดี๋ยวไปฟังน้องจ๊ะเมาส์กันหน่อยค่ะ

พี่ป้องเป็นคนชวนเพราะว่าเห็นว่าเราว่างไงพี่
เราถ่ายถ่ายถ่ายรายการด้วยกัน
มีช่วงว่างพี่ต้องเลยบอกว่าอยากอยากอยากเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ

แท้คนที่อยากเป็นดาวติ๊กต๊อกก็เฮียป้องนี่เองนะคะ
จากติดตามความน่ารักของคู่นี้
ดูซิจะแจ้งเกิดเป็นดาวติ๊กต๊อกแบบแพ็คคู่ไหวไหมนะคุณผู้ชมนะ